ไปที่จันทบุรีครับเย็นๆเมื่อวานนี้เนี่ย
คุณลุงท่านหนึ่ง ก็อายุเยอะแล้วนะ ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาออกมาจากบ้านออกมาได้แป๊บเดียวเอ๊ะ
เหมือนรถจะมีเหตุขัดข้อง มีเสียงแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บขึ้นมา ค่ะ

โอ้โห วอดยกคันนะคุณผู้ชม
คือดูแทบไม่รู้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะเนี่ย
ถ้าไม่มีคนเอาที่ฉีดดับไฟมาฉีดเนี่ย

ตรงนี้เป็นถนนสายสุขุมวิทขลุงมุ่งหน้าตราด

หลักกมที่สามหนึ่งหกครับ
อย่างที่บอกคือเหตุเกิดตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลวันยาว
ก็เอาถังสารเคมีช่วยกันดับไฟไว้ได้แล้วครับ ค่ะ
แต่ก็โดนเผาไปไม่เหลือชิ้นดีเลยฮะ
เจ้าของมอเตอร์ไซคันนี้คือคุณตาริศ
อายุเจ็ดสิบปีแล้วเล่าให้ฟังแบบนี้
แกขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้านพักในพื้นที่หมู่หก

ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรเองนะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อะก่อนที่มันจะ ไหม้อะ โอ้โหแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของแกเนี่ย ขั มันจะ เครื่องมันจักร ยนต
ขับอยู่มันกระตุกอะคุณน้ำแข็งอะ ค่ะ
เขาก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาขัดข้องอะไรสักอย่าง
เอายังไงดีตัดสินใจเลี้ยวกลับจะย้อนสอนไง
จะเข้าบ้านไปเปลี่ยนคันใหม่มาขับแทน
แต่พอกลับรถมาไม่กี่เมตรครับ
มีเสียงช็อตดังเปรี้ยด้านหน้ารถเลย

รีบกระโดดลงจากรถรอดมาได้อย่างบุดหวิดครับ

พอเครื่องมันจัดมันไม่เรียบ
มันจะเบาจะกระตุกตึกตึกตึกตึกตึก อ่า
ผมก็เลยว่าเที่ยวกลับย้อนสอนหน่อยกลับไปเปลี่ยนรถที่บ้านดีกว่า อ่าพอถึงตรงนี้ อ่าจะไปเปลี่ยนรถ

มันดังจากตรงไหนอะ หน้าเลยเหรอ ทิ้งเลยทิ้งรถเลย ตอนนี้ลุงโดดลงเนี่ยมันติดยัง ข้างหน้า ผมก็ทิ้งเลย ทิ้งเลย

นักข่าวก็คุยกับตาลิศครับคุณผู้ชมว่าเอ๊ะ มันจะเกิดจากอะไรได้บ้างเนี่ยตาลิศ มาจากไหนอะ ค่ะ

พอเอามาขี่ได้แค่สองวันเท่านั้นแหละ
ไฟลุกพลึบแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะยังดีที่ตาริศไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ค่ะ